คุณผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำเรื่องราวของหม่องทองดีได้ไหมฮะ
หม่องทองดีที่เป็นเด็กไร้สัญชาติที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ
ที่เขาเป็นแชมป์เครื่องบินกระดาษพับ อืม
เก่งมากตอนเด็กแต่ไปแข่งที่ต่างประเทศไม่ได้
ติดปัญหาเพราะว่าเป็นคนไร้สัญชาติ ถูกต้อง
แล้วหม่องทองดีเนี่ยเติบโตเป็นนุ่มแล้วตอนนี้เพิ่งได้สัญชาติไทยไม่นานมานี้เอง
ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกับหม่องทองดีเลยนะฮะ
เกิดขึ้นกับน้องพลอยน้องพลอยเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนสาวอายุสิบเจ็ดปี
อยู่มสี่เนี่ยเปิดเทอมนี้จะขึ้นมห้าแล้วนะครับอยู่โรงเรียนสตรีระนองที่จังหวัดระนองนะฮะ
น้องพลอยถูกตัดสิทธิ์กำลังนะกำลังกำลังจะถูกตัดสิทธิ์
หรือไม่ถ้าไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้
ในการไปแข่งโครงการวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่สหรัฐอเมริกา
เนื่องจากน้องพลอยนะครับ มีบิดาเป็นคนไทยพลัดถิ่น
มีมารดาเป็นชาวพม่า เกิดและเติบโตที่จังหวัดระนอง
พ่อกับแม่เป็นแรงงานชาวต่างด้าวที่มาทำงานในพื้นที่จังหวัดระนอง ค่ะ
แต่ก็ได้ร่ำเรียนหนังสือนั่นแหละในฐานะเด็กที่เกิดในประเทศไทยนะครับ
อ่าก็ตั้งแต่ชั้นประถมมาถึงมัธยมในปัจจุบันอยู่มัธยมปลายแล้ว
โรงเรียนสตรีระนองกำลังจะขึ้นมห้าแล้วนะครับ
น้องพลอยหรือนางสาวยนฤดีปิยทัศน์ ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
กำลังจะถูกตัดสิทธิ์ไปแข่งขันโครงการวิทยาศาสตร์ระดับโลก
สหรัฐอเมริกาเนื่องจากไม่มีสัญชาติ
ทำให้ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ซึ่งน้องพลอยกำลังรอคอยความหวัง
หน่วยงานของรัฐทำเรื่องขอสัญชาติเพื่อให้ได้ไปแข่งขันงานดังกล่าว
หรือจะกลับมาขอสัญชาติตอนหลังก็ได้แต่ขอใบอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศได้หน่อย

ระบุว่าได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่สนับสนุนตั้งแต่ชั้นปฐมจนถึงมัธยม
แข่งขันพูดสุนทรพจน์ในภาคภาษาอังกฤษตั้งแต่เรียนป หนึ่ง
วันหนึ่งโอกาสดีมาถึงแบบไม่คาดคิด
เมื่อถูกเชิญให้ไปร่วมแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ
โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม
ผลงานที่ชื่อว่าเครื่องคัดแยกขวดอัตโนมัติ
เริ่มแรกแข่งขันระดับภาคที่โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน จังหวัดพังงา
ผ่านเข้ารอบไปแข่งขันระดับประเทศแล้วได้โอกาสไปแข่งต่อระดับโลก
วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะสิบเจ็ดมิถุนายนจะไปแข่งระดับโลก
เป็นโครงการเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาก็คือ
พลอยไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เนื่องจากเป็นบุคคลไร้สัญชาติ
ทางสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานมีให้สองทางเลือก
น้องพลอยบอกนะ หนึ่งก็คือให้น้องพลอยไปพิสูจน์สัญชาติไทยให้ได้
แล้วก็ไปทำพาสปอร์ตก็ออกนอกประเทศไปแข่งขันได้ อืม
หรือไม่ก็สอง ก็ต้องยอมถูกตัดสิทธิ์ออกจากการเดินทางไป
เพื่อให้ทีมเนี่ยยังคงไปแข่งขันต่อที่สหรัฐได้
เดี๋ยวมีคนอื่นไปแทนหรือว่าทีมไปแทนโดยน้องพลอยไม่ได้ไป
พลอยบอกว่าน้องพลอยไปยื่นขอเอกสารเดินทางคนต่างด้าว
แล้วก็ขอสัญชาติไทยตามกฎข้อที่สี่เรื่องทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศแล้วนะครับ
แต่ทางประหลัดอำเภอที่เธออยู่เนี่ยนะอยู่ที่จังหวัดระนองเนี่ย
บอกว่าใบทีดีหรือว่าใบยื่นคำร้องการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรของคนต่างด้าว
คือทางอำเภอเนี่ยไม่สามารถทำได้อืม
มันเป็นเรื่องระดับจังหวัดระดับกระทรวงมหาดไทยระดับประเทศแล้ว
มันเกินขอบเขตอำนาจของทางอำเภอแล้ว
ถ้าจะประสานส่งเอกสารอะไรต่างไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะทันที่จะไปแข่งหรือเปล่า
ค่ะ โอ้โหพอ คนรู้นี่ก็ แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะฮะ
โดยเฉพาะเสียดายหากน้องพลอยต้องถูกตัดสิทธิ์
ทั้งที่ก็สามารถเดินทางไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้
พลอยบอกว่าเมื่อได้ข่าวว่าโครงการที่ไปร่วมแข่งขันได้รับคัดเลือก
ให้ไปแข่งขันต่อระดับโลกที่สหรัฐรู้สึกดีใจมาก
แต่เมื่อติดปัญหาก็ไม่ได้ท้อนะฮะพยายามปรึกษาผู้ใหญ่อยู่
ทุกคนทุกหน่วยงานในพื้นที่ก็พยายามหาทางออกให้
พยายามต่อสู้ให้เพื่อให้เดินทางไปได้
แต่เมื่อถึงเวลาที่ครบกำหนดแล้วถ้ายังไม่สามารถไปแข่งขันได้
ก็พร้อมยอมรับ แต่หากหน่วยงานไหนหรือมีผู้ใหญ่คนไหน
จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในตอนนี้น้องพลอยบอกว่า
น้องพลอยก็จะดีใจมากค่ะเพราะว่ายังมีเวลา
มหาดไทยแล้วนะคะก็อยากให้ผู้ใหญ่นะช่วยพิจารณาเอกสารของพลอยด้วยค่ะ
ถ้าพลอยไม่สู้ต่อนี่ก็ไม่ได้นะคะพลอยก็ยังคงสู้ต่อค่ะ
แล้วก็ยังคาดหวังว่าจะได้ไปอยู่ค่ะ
พลอยอยากเป็นแพทย์มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
พลอยก็ตั้งใจเรียนมาโดยตลอดให้เกรดเฉลี่ยมันดี
แล้วก็ทำผลงานเกี่ยวกับที่จะสามารถสอบเข้าแพทย์ได้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ อีกทางเรื่องนึงนะคะพลอยก็ชอบเรียนเกี่ยวกับพวกจิตวิทยาอะไร
ก็อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์จิตวิทยาเหมือนกันค่ะ
ก็อย่างที่น้องพลอยบอกแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็บอก
คือตอนนี้รอแค่หนังสืออนุมัติจากกระทรวงมหาดไทย
หนังสือถึงกระทรวงมหาดไทยแล้วนะคะ
รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนสตรีระนองนางจุลนิตสังธาดาก็บอกว่า
แต่พอมาดูเงื่อนไขแล้วมันมีอุปสรรคเรื่องของสัญชาติของน้องเนี่ยก็กังวลเหมือนกัน
ก็เลยไปพบนายอำเภอเมืองระนองรวมถึงประหลัดอำเภอที่รับผิดชอบ
ก็หาช่องทางในการดำเนินการให้น้องพลอยได้ไปอะค่ะ ทางอำเภออธิบายระเบียบต่าง
แล้วก็บอกว่าคือมันค่อนข้างยากที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในช่วงเวลา สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
เพราะว่าสพกำหนดให้เสร็จสิ้นการทำวีซ่าและหนังสือเดินทางในช่วงเวลาดังกล่าว
แล้วก็เพื่อนของน้องก็ส่งเอกสารกันไปตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมไงคะก็คือรอของน้องอยู่
ครับนะคะก็น้องพลอยบอกว่าก็ได้มีการคุยกับทนายความก็จริงแล้วก็พอมีทาง
ก็คือต้องมีการออกหนังสือรับรองจากทางโรงเรียนว่าเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกจริง
แล้วก็ส่งไปให้ทางอำเภอแล้วก็ทางจังหวัดด้วยแล้วก็ส่งไปกระทรวงมหาดไทยนี่แหละค่ะ

พอเรามาดูข้อมูลตรงนั้นว่านักเรียนที่ไปเนี่ยจะต้องมีสัญชาติไทยและมีเลขประชาชน
เราก็เกิดกับความกังวลขึ้นนะคะ เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
หลังจากนั้นน้องพลอยก็ได้มีทนายความของน้องพลอยเนี่ยมาคุยว่ามีระเบียบข้อหนึ่ง
ซึ่งนักเรียนที่ ได้แข่งขันที่ได้เข้าร่วมแข่งขันในโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถจะทำ ตรงในส่วนนี้ได้
เขาก็บอกว่าเราต้องออกหนังสือจากโรงเรียนรับรองไปว่าน้องพลอยเนี่ยได้เป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้ไปแข่งขันจริงๆ
เป็นตัวแทนจริงๆของนักเรียนนะคะ ตรงส่วนนี้แล้วก็ เราก็ได้ดำเนินการทำเอกสารให้น้องพลอย
เมื่อทำไปถึงอำเภอเนี่ยเมื่อ wording มันไม่ดีเขาก็ให้เราปรับแก้เราก็ช่วยปรับแก้
แล้วเราก็ตามงานตลอดนะคะตามมาตลอดว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องไปถึงไหนแล้วอย่างไรนะคะ
ว่าน้องพลอยพอจะมีโอกาสไหมในในตรงส่วนตรงนี้ระยะเวลาที่กระชั้นชิด ซึ่งสิบกว่าวันทำให้เราไม่สามารถทำได้ทันค่ะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของนายบุญชัยสมใจนายอำเภอเมืองระนองนะคะก็บอกว่าเรื่องของขั้นตอนการยื่นเอกสารก็ได้รับการติดต่อจากทางอาจารย์ประจำโรงเรียนสตรีระนองได้มาปรึกษาถึงเรื่องของการขออนุมัติการมีสัญชาติไทยแต่ติดตรงเงื่อนไขและระยะเวลาตามระเบียบปฏิบัติและไม่สามารถขอสัญชาติไทยได้ในตอนนี้ก็เลย

คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่เนื่องจากสพฐไม่ได้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงนะครับ เรื่องการให้สัญชาติ หรือการช่วยเหลือเพื่อให้ได้วีซ่า จึงมอบหมายให้สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาเข้ามาช่วยเหลือดูแล แล้วก็ตั้งแล้วก็ให้ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน และฝ่ายกฎหมายของสพฐไปช่วยดูแลน้องพลอยในการประสานงาน
หน้าที่ตรงนี้เขาอยู่กับกระทรวงมหาดไทย ครับ ใช่ค่ะก็อำเภอส่งเรื่องไปยังจังหวัดจังหวัดส่งต่อไปที่กระทรวงมหาดไทยส พฐก็ช่วยอีกแรงไปยังกระทรวงมหาดไทยแบบ นี้นะคะ นะคะ อืม อ่า ขอให้ได้ไปนะฮะ แต่ถ้าถึงจะไม่ได้ไปเนี่ยเรื่องราวของน้องพลอยเนี่ยหวังว่าน้องๆคนอื่นคงจะดูและจะเห็นนะ คือขนาดน้องเขาไม่พร้อมในหลายอย่างเนี่ยยังเรียนได้เก่งขนาดนี้ คนที่พร้อมต้องตั้งใจเรียนนะฮะ ครับอืม ใช่ค่ะนะคะ